ไปดูสถานการณ์อุทธกภัยที่จังหวัดระยองครับ

ไก่ตายทีเดียว หนึ่งแสนสี่หมื่น ตัวเป็นอย่างน้อยคุณผู้ชมครับ

แล้วน้ำป่ายังทะลักเข้าท่วมในอีกหลายพื้นที่ครับ

คนหนี

อุ้ยดูอุ้ย
แล้วบ้านไอ้คนชื่อเล็กอะ
เสียงมันดังมาพักนึงแล้วเมื่อกี้ตั้งตั้งนานแล้วอะ
ก็ที่เมื่อกี้แสดงหูฟังว่าเสียงอะไรมันลั่นนึกว่า
นึกว่าปั่นเครื่องซักผ้าอยู่

ใครไม่เคยเห็นน้ำป่าน้ำป่าเป็นแบบนี้ครับ
แล้วก็มาแรงและเร็วแบบนี้ครับที่บอกว่ามันจะเร็วแค่ไหนที่บอกโอ้โหน้ำมาหนีไม่ทันน้ำมาหนีไม่ทันน้ำมันเป็นแบบนี้ฮะ
เป็นแบบนี้เลยคือเมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงมาตั้งนานแล้วซัก ผ้าอยู่ไม่รู้อะไรพอออกมาดูเนี่ยค่ะ ใช่
แสดงว่ามันอะคือมันมันไหลมาเรื่อยๆแล้วเสียงที่ได้ยินก็คือน้ำมันมามันใกล้พื้นที่เข้ามาทุกทีฮะ
สมัยผมไปทำข่าวก็แบบนี้แหละชาวบ้านเล่านู่นได้ยินเสียงบุอยู่บนป่าตึ้มตึ้มมานึกว่าอะไรเอาแป๊บเดียวน้ำมาถึงตัวแล้ว
เป็นนี่เป็นตัวอย่างแล้วเป็นสัญญาณที่เราต้องเราต้องจับตาฟังจับตั้งใจฟังให้ดีด้วยนะคะใครที่อยู่ในบริเวณที่มีความเสี่ยงเนี่ยค่ะ ใช่ครับ
ทีแรกได้ยินเสียงอย่างที่ผมบอกตึ้มอยู่ไกล
เขาก็นึกว่าใครปั่นเครื่องซักผ้าหรือเปล่า
ที่ไหนได้น้ำป่ามาประชิดบ้านแล้วครับ

แล้วคุณผู้ชมดูสภาพหลังน้ำมันผ่านไปนะ
ทุกอย่างราบเป็นหน้ากลองครับ
มีแต่สภาพดินเลนนะครับที่ เนี่ยฮะ โอ้โหนี่ไงคะ
มันไปตามเส้นทางน้ำไม่เห็นแล้วว่าน้ำไปทางไหนมาทางไหนนะคุณวรา พร ค่ะ

ใช่ นอกจากน้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านนา สิบสาม
หมู่บ้านตะบนกระแสบน ห้าหมู่บ้านที่อำเภอแกลงอะนะ
ถนนสายหลักเข้าหมู่บ้านถูกน้ำท่วมสัญจรไม่ได้ครับ
กู้ภัยทำยังไงกู้ภัยต้องใช้เรือท้องแบน
เข้าไปเอาคนที่ติดอยู่ออกมา
ส่วนระดับน้ำยังคงสูงนะครับแล้วก็อาจจะขยายวงกว้างไปมากกว่านี้

ไปดูฟาร์มเลี้ยงไก่ที่ผมบอกโอ้โหสงสารเจ้าของจริง
พี่บุญสืบแก้วกล้าครับท่านเป็นกำนันตำบลกระแสบน
ถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรได้รับความเสียหาย

โอ้โห ตายเป็นเบือครับอันนี้เรียกตายเป็นเบือฮะ โอ้โห
คือมันเป็นจุดที่มันเป็นฟาร์มไก่ด้วย
ใช่ครับ หกโรงเรือนคุณวรพรคุณผู้ชม ใช่ไหมคะเป็นแสนอะ
นี่ครับ คือน้ำมาเร็วและแรงจนไม่สามารถเคลื่อนย้ายไก่ออกมาได้ทัน
เสียหายไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
ส่วน ซากไก่ ที่ตาย ฮะก็ยังดีนะ วูบ เดียวนะ อืม
อาจจะโอ้โหจะพูดก็ยังดีก็คงไม่คุ้มอะ
แต่ว่าซากไก่ทั้งหมดนี้มีคนเลี้ยงปลาดุกมารับซื้อแล้ว

ไปดูถนนสุขุมวิทย์บ้างช่วงตลาดกระเฉดอะ
ที่อำเภอเมืองระยองเป็นจุดที่น้ำท่วมหนักเมื่อวานนี้
พบว่าตอนนี้น้ำลดลงต่ำกว่าผิวการจราจรแล้ว
แต่ยังไม่สามารถเปิดให้รถสัญจรฝั่งขาเข้าเมืองระยองได้นะครับ
ทำไมอะถนนชำรุดสิครับน้ำมากัดซ้อหมด

เศษขยะเศษไม้ที่มันมากับน้ำถูกพัดขึ้นมากองอยู่บนถนนเพียบ
นั่นคือเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนะครับต้องมาเปิดช่องทางฝั่งขาออกอะ
ให้รถแล่นสวนกันไปก่อน
นอกจากนี้นะครับยังพบรถกระบะหนึ่งคันครับ
ตกอยู่ในร่องน้ำริมถนนได้รับความเสียหาย
ว่าถูกน้ำซัดเมื่อคืนแต่ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
นี่คือสถานการณ์ที่ระยองตั้งแต่เมื่อวานจนถึงขณะนี้ครับ
ในโซนภาคตะวันออกนี้ก็เจอกันหนักๆหลายพื้นที่นะคะ